ข่าวแรกเลยวันนี้ข่าวเยอะข่าวแน่นครับคุณผู้ชมครับ
คนขับรถแท็กซี่ไปจอดส่งผู้โดยสารที่ตลาดนัดตรงพระรามเก้าเนี่ย
โอ้โหกาดทำร้ายเขาบอกว่าเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยครับ
นี่ไง คือ โอ้โห เจ็บหนักเลย
โนปูดแตกด้วย
คนนี้ถูกทำร้ายร่างกายครับมีแผลแตกที่หน้าผากเลือดไหลเลย
ผู้ได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางครับ
โดยแฟนของคนขับรถแท็กซี่เล่าบอกว่า
กับแฟนหนูเนี่ยนะขับรถแท็กซี่ใช่ไหมไปส่งผู้โดยสารที่หน้าตลาดนัดจอร์ดแฟร์นะครับ
อยู่แถวห้วยขวางนี่แหละกรุงเทพมหานคร
แล้วถูกกาดของตลาดทำร้ายครับ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่เธอกลัวว่าแฟนเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้ทีมข่าวไปเจอกับพี่ธเนศวาลิงอายุสี่สิบเอ็ดปีนี่ครับ

ทุ่มได้ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
เขาเนี่ยขับรถไปส่งผู้โดยสารนะครับที่ตลาดนั้นนะฮะ
ไปอยู่ในจุดที่รถแท็กซี่รับจ้างเขาก็จอดต่อต่อต่อกันหลายคันปกติ
กาดคนแรกมาบอกว่าพี่จะจอดนานนะ
ก็เลยบอกไปว่าอ๋อพี่เนี่ยในสายเนี่ยผมกำลังรับงานต่อเลยขอนัดจุดรับแป๊บนึง
แต่กาดอีกคนมาถึงโวยลั่นเลยครับบอกว่าไปไปไป
เขาก็เลยลงจากรถจะไปอธิบายนะครับ
อีกฝ่ายพูดในเชิงตวาดตะคอก
ยอมรับว่าไม่พอใจและเริ่มเถียงกันครับ
กาดคนนี้ใช้กระบอกไฟฉายเนี่ยฟาดเขา
หลังก่อเหตุก็มีการท้าทายกันไปมาให้ไปแจ้งความ

กลัวว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพล
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมพี่ว่าไงพี่ธเนธ

คาดว่าผู้ก่อเหตุก็คงยังเป็นกาดอยู่ที่ตลาดนั้นนั่นแหละฮะ